ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักคนโสดจะมีเรื่องรักใคร่มาผัวพันมากกว่าที่เคย
ผู้ชายจะได้รับลาบผลจากคู่รักคนมีคู่แล้วคู่ส่งเสริมด้านการงานการเงิน
แต่บางคู่อาจปะทะคารมขัดแย้งกัน สุขภาพ ระวังโรคระบบหลอดลม
ลำคอทางเดินหายใจภูมิแพ้ระวังอุบัติเหตุจากการขับขี่
โดยสารยานพาหนะหรือของมีคม การเงินเป็นช่วงมีรายได้เข้ามาจากทั้งงานหลัก
และงานเสริมโดยเฉพาะงานเสริมเป็นจังหวะสร้างรายได้อย่างมาก
สร้างสภาพคล่องเป็นอย่างดี การงานจะหนักขึ้น
จะได้งานพิเศษที่ไม่เคยทำที่เป็นเจ้าของกิจการอุปสรรคจะคลี่คลาย
ธุรกิจเกี่ยวกับน้ำประสบความสำเร็จสูงที่ทำงานองค์กรจะรุ่งเรืองขึ้น
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์